กระแสข่าวความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองในช่วงสงครานนี้นะครับ
นอกจากกระแสข่าวเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับ
ยังมีการหล่นข้อเสนอเรื่องการตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
เพื่อผ่าทางตันทางการเมืองที่แต่ละคั่วแต่ละฝ่าย
แม้ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลกันได้จะเป็นฝ่ายไหนก็จะมีเสียงปริ่มน้ำ
แต่ดูเหมือนว่าข้อเสนอนี้ไม่ได้รับความสนใจจากขั้วการเมืองฝ่ายต่างมากนักนะครับ

ถูกปัดตกทันทีจากฝ่ายการเมืองสำหรับข้อเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
โดยนายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นนำพักพลังประชารัฐ
ตั้งข้อสังเกตว่าคนที่คิดถึงข้อเสนอนี้
คือฝ่ายการเมืองที่มีคะแนนเสียงไม่มั่นคงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเสียง

เพราะสถานการณ์จัดตั้งรัฐบาลตามปกติคงไม่ถึงทางตัน
พักการเมืองที่มีอยู่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้
ทำให้สมการบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้
พูดถึงสวสองร้อยห้าสิบคน ผมว่าวันนี้ ลุกเป็นไฟแล้ว
นี่ต้องบอกว่าเป็นความชาญฉลาดของของผู้ที่ร่างรัฐมนูล
ที่มีประเด็นของสวสองร้อยห้าสิบคน
ตรงนี้เข้ามาเป็นเป็น เป็นเครื่องมือในการ ทำให้สมการทั้งหลายมันออกมา
แล้วก็สามารถเดินต่อไปได้นะครับ
ไม่ใช่ว่ารัฐธรรมนูญดีไม่ดีนะที่ผมพูด
แต่ว่าคือในประเด็นของสวตรงนั้นคือเป็นการเตรียมเตรียมการ
แล้วก็ได้ใช้ ได้ใช้จริงๆนะครับ
ผมคิดว่าคนที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญเขามองประเด็นนี้ไว้

เช่นเดียวกับนายภัยบูลนิติตะวันหัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูป

ที่มาจากคั่วตรงข้ามผลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นเทคนิคในการขจัดและชิงชัยทางการเมืองได้ง่าย
แต่ก็เชื่อว่ารัฐบาลแห่งชาติไม่มีโอกาสเกิดขึ้น
การตั้งรัฐบาลปกติน่าจะทำได้แบบไร้ปัญหา
ในวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
มองว่าการเสนอรัฐบาลแห่งชาติ
หลังการเลือกตั้งที่เพิ่งผ่านมาไม่ถึงสามสิบวันคงไม่เหมาะสม
เพราะพักการเมืองยังสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
รัฐธรรมนูลในระบอบประชาธิปไตย
และเชื่อว่าประชาชนคงไม่เห็นด้วยเช่นกัน
อกจากนี้ยังเตือนพักใดที่คิดจะเป็นงูเห่า
เท่ากับฆ่าตัวตายทางการเมือง
เพราะประชาชนฉลาดรู้ทัน
หากมีการเลือกตั้งครั้งหน้าจะไม่ได้การรับเลือก
ขณะเดียวกันการันตีพักประชาชาติไม่มีงูเห่าแน่นอน
ฝากโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนางระดาวันวงศรีวงศ์
มองสถานการณ์จัดตั้งรัฐบาลในขณะนี้

ยิ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน

ซึ่งภาคเอกชนออกมาส่งสัญญาณเตือนหลายครั้งแล้วว่า

เติบโตทางเศรษฐกิจอาจลดลง
ซึ่งทางออกเรื่องนี้สามารถทำได้ง่ายดาย

เพียงแค่ฝ่ายการเมืองยอมรับในกติกา
ให้พักการเมืองที่ได้เสียงอันดับหนึ่ง
ทำหน้าที่รวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
ด้านนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตผู้สมัครสอสอพักประชาธิปัตย์ จะใช้วิธี
ออกโรงแจงการยื่นข้อเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
ทำในนามส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์

เพราะทำเพื่อเป็นทางออกของประเทศ

ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้
แต่เสถียรภาพการบริหารราชการแผ่นดิน
จะเป็นลักษณะรัฐบาลปริ่มน้ำ
พร้อมยืนยันการเสนอชื่อในชวนหลีกภัย

แต่เพราะตำแหน่งนายกต้องการคนมีประสบการณ์ในสภา
มีความอาวุโสและมีบารมีทางการเมือง
นายบัญญัติบรรทัศน์กรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์
ปฏิเสธกระแสข่าวการยื่นเงื่อนไขต่อรอง
ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรให้ตัวเองเพียงตำแหน่งเดียว
กับที่พักประชาธิปัตย์ไม่รับเก้าอี้รัฐมนตรี
เพื่อหวังสกัดงูเห่าป้องกันพักแตก
ในการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
ยืนยันเป็นเพียงข่าวลวงเพื่อสร้างกระแสทางการเมืองแน่นอน
หรือหากมีคนในพักไปติดต่อขอเจรจากับพักใดตามข่าว
ขอให้เข้าใจว่าอุปโลกตั้งตัวเป็นแกนนำเอง
พร้อมระบุพักการเมืองไม่ควรเสียเวลาไปกับการเจรจาต่อรอง
เพราะจะทำให้การเมืองไทยเป็นเรื่องน้ำเน่าเพิ่มขึ้นในสายตาสังคม
เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ระบุคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ

ส่งความเห็นให้สารปกครองและสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยให้การเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นโมคะ
อยู่ระหว่างรวบรวมเอกสารและข้อเท็จจริง
ก่อนเสนอเข้าที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพื่อพิจารณาว่าอยู่ในอำนาจรับไว้พิจารณาหรือไม่
โดยเข้าใจว่าหลังเทศกาลสงคราน
เจ้าหน้าที่จะเร่งเสนอคำร้องต่อที่ประชุม

เปิดเผยผลสำรวจความเห็นประชาชน
เรื่องการเมืองแบบเดิมกับความสงบสุข
ส่วนใหญ่ให้กรกตสอบตกในการจัดการเลือกตั้ง
หรือนายกรัฐมนตรีคนนอก
จะนำปัญหาขัดแย้งให้กับคนในสังคมค่อนข้างมาก

และจะได้การยอมรับค่อนข้างน้อยถึงไม่ยอมรับเลย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน